ผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับการช่วยเหลือ
อดีตดาราสาวตายมนัสนันปานดีอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
อย่างที่เราติดตามกันมาวันสองวันแล้วนะครับ
ตายมนัสนันอดีตนักแสดงภาพยนตร์นะฮะแสบสนิทสิทธิ์สายหน้าและโกยเธอโยมนะครับ
อ่าก็ถูกพบว่าสภาพล่าสุดในวัยสามสิบสี่ปีของเธอเนี่ย
ช่างแตกต่างจากตอนที่เป็นดาราวัยรุ่นมากนักอืมอ่า
มีทั้งเรื่องของอาการนะครับทางจิตประสาทตรงนี้อ่า
อาการติดเหล้าหรือว่าเคยติดยาเสพติดมาก่อนค่ะตัวแม่เองก็
ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ก็อยู่กันในเพลิงพัก
พื้นที่แบบเนี้ยในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับตอนนี้ตายมนัสนันอายุสามสิบสี่ปีแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรีก็ไปรับตัวมานะครับ
แล้ววันนี้พามารักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาที่กรุงเทพนะครับก็คงต้องใช้เวลาในการเยียวยารักษาอาการสักระยะหนึ่ง
ยังไม่สามารถระบุหรือว่ากำหนดเวลารักษาได้อย่างแน่ชัดนะครับ น้าเขยของต่ายที่พาต่ายมาด้วยในวันนี้บอกว่า
อาการของตายก็ยังปกติไม่ได้อารวาสหรือว่ามีอาการต่อต้านอะไรนะครับ
ในวันนี้ที่ตอนเช้าพามาที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา แต่ก็ต้องหลอกล่ออยู่พอสมควร
แต่ก็ไม่ได้มีอาการโวยวายอะไรบ่นแค่ว่าเรื่องอยากกินนู่นกินนี่นะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าสบายใจขึ้นนะครับที่ตายมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล
ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ที่ตายได้ให้สัมภาษณ์กับผู้ที่ไปพบปะเจอเจอไปดูสภาพความเป็นอยู่ของเธอเนี่ย
แล้วเธอบอกว่าเธอก็คิดถึงแตงโม ดาราสาวชื่อดังนะฮะแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์
แตงโมเองก็โพสต์ข้อความในไอจีส่วนตัวบอกว่าก็ยังจำตายได้แล้วก็สงสารตายมาก
เพราะว่าเคยแคสต์งานร่วมกันเคยทำงานด้วยกันตอนสมัยยังเป็นวัยรุ่น
ถึงขั้นแตงโมลงท้ายเรียกว่ายายแฝด อืมเพราะคนบอกว่าหน้าคล้ายกันสมัยเป็นนักแสดงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเด็กสาววัยรุ่นเลยนะเนี่ยฮะเออเขาก็คล้ายกันจริงนะครับ
วันนี้แตงโมนิดาพอรู้ว่าตายที่เป็นเพื่อนเคยร่วมงานกันแคสต์งานมาด้วยกันเนี่ยนะครับ
มาที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพก็เลยเดินทางไปเยี่ยมนะครับ
ซึ่งทางแพทย์ก็อนุญาตให้แตงโมได้เข้าไปเยี่ยมตายสักสิบห้านาที
ก่อนที่แตงโมจะออกมาพูดคุยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับ
โดยบอกว่าวินาทีแรกที่ได้เจอเนี่ยตายก็น้ำตาคลอเรียกชื่อเธอ
ส่วนเธอเองก็คว้าตัวเพื่อนมากอดแล้วก็ให้กำลังใจกัน
เขาเดินเข้ามาเขาเห็นเราเขาก็แบบอยากจะกอดแหละแต่เขาคงไม่กล้า
เขาบอกว่าเขาเกรงใจเขาบอกว่าเขาเกรงใจ
ก็เลยจับมือเขาแล้วก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าจำไม่ได้แล้วเขาพูดว่าอะไรแต่เขาก็เหมือนน้ำตาคลออะไรอย่างนี้นะ
โมก็เลยเออมากอดกันซิอะไรอย่างนี้
ก็จะมีโมแล้วก็มีทีมแพทย์อยู่ด้วยแล้วก็มีตายอยู่ด้วย
เท่าที่เจอก็เขาก็ค่อนข้างจะรู้สึก ใจชื้นนะที่แบบได้เจอคนที่เขารู้จัก
ในการรักษาเนี่ยค่ะตัวโมเองเนี่ยก็อธิบายอะไรมากไม่ค่อยได้
เพราะว่าต้องอยู่ในความดูแลคุณหมอแล้วก็รายละเอียดต่างก็ แล้วแต่คุณหมอจะประเมิน
อยากจะบอกหลายคนว่าไม่ต้องเป็นห่วงในส่วนของค่าใช้จ่าย
เพราะว่าหลายหน่วยงานก็พร้อมที่จะช่วยในเรื่องของการรักษา
แล้วก็ท่านผอเองเขาก็เต็มที่กับตรงนี้นะคะตอนนี้จำเป็นอยู่แค่เขาจะต้องรักษาสภาพจิตใจของเขาให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ให้ความร่วมมือกับคุณหมอ คนรอบข้างครอบครัวแล้วก็ ญาติญาติอะไรอย่างนี้ก็ต้องให้ความร่วมมือกับคุณหมอ
ก็ทางแตงโมบอกว่าแตงโมก็จะไม่ขอลงรูปอะไรทั้งสิ้นของตายระหว่างการเข้ารักษานะฮะอาจจะรอให้เพื่อนหายดีกว่านี้ก่อน
แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของตายตอนนี้มีหน่วยงานของรัฐ
รวมถึงผู้ใหญ่หลายคนเข้ามาดูแลให้แล้วทางครอบครัวของตายเองก็ได้คุยกันแล้ว
ก็บอกว่าคงไม่จำเป็นต้องเปิดรับบริจาคอะไร นะครับ คือทางญาติบอกว่าสรุปแล้วอาการของตายเนี่ย ค่ะ
บอกว่าคงต้องอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนเบื้องต้นจะดูอาการสักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะ
แล้วจะประเมินอีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามว่าอ่าแล้วคุณแม่ของตายไปไหนล่ะ ค่ะ
เมื่อวานก็ยังเจอตอนที่เจ้าหน้าที่ไปแล้วก็ยัง ออกมาพูดมาคุยแล้วก็ให้ลูกเนี่ยไปกับเจ้าหน้าที่
ตกลงคุณแม่ของตายนะครับเจ้าหน้าที่ก็พาไปตรวจอาการแล้วก็นำเข้าสู่การ รักษาเช่นกันนะครับ
ที่โรงพยาบาลธัญรักษ์นะฮะวันนี้ก็เลยไม่ได้มาส่งลูกสาวที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง ค่ะ
เอาเป็นว่าทั้งสองแม่ลูกมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลเรียบร้อยแล้วนะครับ